แต่อันนี้เดี๋ยวพาไปดูที่สมุทรปราการหน่อย ฮะ

นี่ชาวบ้านเขาโวยเขาไม่พอใจสิ
เห็นที่ท่วมที่ถนนแบบนี้ก่อนนะ คุณผู้ชม นี่เมื่อวานปะเนี่ย

เพราะว่าฝนตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่ค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
น้ำก็เลยท่วมขังเส้นนี้เป็นเส้นถนนเส้นหลักเลย
ในพื้นที่อำเภอบางพลีที่สมุทรปราการ

น้ำท่วมถึงเตียงไม่เกินจริงเลยดอม
เนี่ยนั่งดูทีวีทำไงแช่น้ำมันอยู่แบบนี้ดูคุณผู้ชม
ไปหมดแล้วข้าวของบ้านชาวบ้านที่อยู่ในซอยบางปลาหกสิบเอ็ดเนี่ยนะคะ

นี่อย่างบ้านของคุณลุงชัยวัดเนี่ยนะ
บอกว่าโอ๊ยอยู่ที่นี่มาหลายสิบปีนะ

ดูสิเปิดเข้าไปให้ดูในบ้าน

นี่น้ำมันเข้าไปขนาดนี้นะคะ
ยกของในบ้านขึ้นที่สูงแทบจะไม่ทัน
ได้รับความเดือดร้อนสุดเลย
แล้วสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมหนักนี่ดูสิ
โอ้ยหย่อนขาจากเตียงมานี่คือขาจุ่มน้ำเลย

เนี่ย เห็นสภาพแบบนี้แล้วเขาจะใช้ชีวิตกันยังไง

ชาวบ้านเขาบอกว่าก็อบตนั่นแหละทำ
อบตน่ะมาเปลี่ยนท่อระบายน้ำ
และไอ้ท่อระบายน้ำอันใหม่มันเล็กกว่าอันเดิม

และแถมยังมีขยะอุดตันในท่ออีกนะคะ

ทีนี้ห้องเช่าบ้านเช่าหลังอื่นในซอยบางปลาก็ได้รับความเดือดร้อน

ชาวบ้านนะเขาต้องเอาถังมาวิทย์น้ำ

ฝากให้ทางอบตมาช่วยแก้ไข

ตอนนี้ลำบากมากแล้วกลัวไง

ทีนี้พอปลั๊กไฟอยู่ต่ำทำไงอะพี่

ต้องมาชี้แจงนะอบตบางปลา คือมัน

สมัยเนี้ย ทำท่อให้เล็กกว่าเดิมในขณะที่ อืม หรือเขามีเหตุผลอันใดเช่นกลัวคนขาตกลงไปเหรอหรือว่ายังไง ไม่รู้ อะเออต้องชี้
คือต้องไปดูไอ้เรื่องแบบไซซิ่งคือขนาดของท่อข้างในที่วางอยู่ด้วยไง
เพราะฉะนั้นอยากฟังทางอบตชี้แจงเหมือนกันมันอาจจะมีเหตุผลอะไรอื่น

แต่เดี๋ยวเราต้องไปเพิ่มเรื่องของการขุดลอกหรือเปล่า
อันนี้ฝากอบตด้วยนะคะ
อย่างน้อยเราก็ชี้เป้าให้เห็นแล้วว่าอยู่ตรงไหนเผื่อ
อบตจะส่งเจ้าหน้าที่ไปชี้แจงกับประชาชนด้วย